กับเรื่องของโครงการเราชนะมันมีดราม่าออกมาไม่จบนะฮะ
เมื่อวานหนึ่งเคสก็คือมีคุณป้าคนหนึ่ง
ไปยืนต่อแถวลงทะเบียนเขาบอกว่าเป็นกลุ่มคนที่ไม่มีสมาร์ทโฟน
แต่มันเกิดเป็นภาพนี้คุณป้าชักเกร็งหน้ามืดเป็นลมหมดสติ
เลือดออกปากออกจมูกแล้วคนไปเจอก็ถ่ายรูปมาแบบนี้ว่า
คิดดีแล้วเหรอเขาโพสต์เอาไว้นะ
คิดดีแล้วเหรอที่ให้คนแก่ต้องมาต่อแถวอดข้ามรอจนเป็นลมแล้วชักแบบนี้
แนะนำรัฐบาลนะครับโครงการหน้าทำอะไรให้มันง่ายหน่อย
แล้วรัฐบาลเขาเป็นคนเรียกกลุ่มท่านเหล่านี้เองนะ
ว่าเป็นกลุ่มเปราะบางแล้วเปราะบางเนี่ยมันควรจะปฏิบัติต่อเขายังไง

นะฮะการที่เอาคนผู้เท่าผู้แก่ไปรวมตัวกันตื่นแต่ตีสี่ตีห้า
เดินทางหลายกิโลเพื่อไปรอลงทะเบียนเอาเงินจากรัฐบาล

อันนี้เป็นคำถามที่สังคมกำลังพยายามถามอยู่
เหนือจากเรื่องนี้มันมีเรื่องของโควิดด้วยจำได้

ต้องปิดสาขาธนาคารกรุงไทยสาขาหนึ่ง

ที่อ่างทองคุณยายวัยแปดสิบสามปี

แหละแล้วก็ติดโควิดอ้าวแล้วก็ต้องตรวจสอบสอบสวนโรคกันใช่ไหม
ที่ไปรวมกลุ่มกันใช่ไหมแต่เอาเคสคุณป้าคนนี้ก่อนที่เราเห็นในภาพนะฮะ
ที่เขาโพสต์เอาไว้อธิบายว่าเป็นผู้หญิงสูงวัยสวมเสื้อลายดอกนุ่งผ้าถุงสีเขียวรองเท้าแตะล้มอยู่กลางพื้นกลางถนนแบบนี้
ประชาชนเข้าแถวเต็มไปหมดก็ต้องมาช่วยกันแจ้งกู้ภัยเข้าไป

หน้าธนาคารกรุงไทยสาขาบัวใหญ่จังหวัดนครราชศรีมา
ทีมกู้ภัยบัวใหญ่ผ่านไปพอดีไปช่วยเหลือปฐมพยาบาลตามที่มีคนไปแจ้ง
ก็นำตัวคุณป้าคนนี้ส่งโรงพยาบาลเพื่อไปตรวจสอบร่างกายล่าสุดอาการปลอดภัยแล้ว
ทีนี้ ผู้หญิงที่เป็นลมไปเนี่ยนะชื่อว่าคุณปิ่นทองจินามรักหรือว่าคุณป้าสมอายุห้าสิบเก้าปีนะครับ
ซึ่งน้องสาวคือคุณสมสินเขาก็บอกว่าที่มาเนี่ยมาติดต่อรับบัตรประชารัฐซึ่งทำเอาไว้ก่อนหน้านี้แล้ว
มีอาการชักเกร็งเลือดออกมาจากปากออกมาจมูกน้ำลายฟูมปาก
เป็นลมเลยฮะก็เลยพยายามประคองพี่สาวไว้แล้วพี่สาวก็หมด
สติไปกู้ภัยก็เลยมาช่วยกันก็เลยเกิดเป็นภาพนี้เพราะคนที่
เห็นก็เลยถ่ายภาพลงโซเชียลนะฮะถามว่าก่อนมาเนี่ยคุณป้าทาน
อาหารมาก่อนไหมนะฮะจริงแล้วเนี่ย ทานมาแต่ทานมาน้อยมากแล้ว
ประกอบกับคุณป้ามีโรคประจำตัวอยู่ด้วยก็เป็นโรคความดัน
กำเริบนะครับพอนำตัวคุณป้าไปส่งโรงพยาบาลนะคือต้องบอก
ตอนแรกเนี่ยพอมีการแชร์ภาพนี้ไปคนก็บอกว่าเนี่ยเอา
คนแก่อดข้าวอดน้ำคุณป้าไม่ได้กินข้าวมายืนตากแดดทำ
ให้เป็นลมล้มพับกันไปนะฮะแต่ล่าสุดเนี่ยคุณหมอของโรงพยาบาล
บัวใหญ่เขาตรวจสอบอาการแล้วอาการที่คุณป้าเป็นชักเกร็งเป็น
ลมมีเลือดออกปากออกจมูกเพราะคุณป้ามีก้อนซีสในสมอง คุณ
ป้ามีก้อนซิดในสมองครับแล้วพอทานอาหารน้อยไปยืนเข้าแถว
รอนานอากาศมันร้อนทุกอย่างมันประเดประดังเข้ามาแล้วก็
อาการเป็นแบบนี้สุดหนักเลยแต่ตอนนี้คุณป้าสมรู้สึกตัว
ดีครับนะแต่พูดจาไม่ค่อยจะรู้เรื่องเท่าไหร่นะฮะตอนนี้
เนี่ยคือต้องบอกว่าโรคประจำตัวคุณป้ากำเริบขึ้นมา
อาจจะไม่ใช่เรื่องของการไปต่อแถวลงทะเบียนซะทีเดียว
แต่มีโรคประจำตัวด้วยตอนนี้ยังคงรักษาอยู่นะครับนะแล้ว
ก็ให้ยาแล้วก็สังเกตอาการกันต่อไปแต่มันก็เป็นผลพวง
จากการที่ คนกลุ่มนี้เขาต้องไปรอแบบนี้ ถ้าเขาไม่
ต้องไปรออาการก็คงไม่กำเริบขึ้นมาหรอกนะฮะก็ฝาก
ยังรัฐบาลว่าโครงการต่อไปก็ให้มันง่ายกว่านี้แล้ว
กัน นะครับ อืมเป็นบทเรียนเนาะ ค่ะ